คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่แน่นอนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเห็นคลิปนี้แล้วไม่สบายใจ
หัวใจอาจจะแทบสลายก็ได้
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็กนักเรียนมต้นถูกเพื่อนแกล้งจนสลบ
ยังไม่รู้ว่าสลบก่อนโดนแกล้งหรือแกล้งจนสลบนะฮะ
แต่น้องสลบแต่เพื่อนเข้าใจว่าน้องนอนหลับก็เลยแกล้งต่อแต่งหน้าศพเอาไม้กวาดมาทำเป็นตลปัดนั่งสวดศพแบบเนี้ย
เพื่อนสลบอยู่นะฮะสุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเอ็กซาเรย์สมองคุณผู้ชม

นึกว่าเพื่อนหลับแต่คือเพื่อนสลบอยู่ไง

เขามีการโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลแล้วบอกว่า
พ่อแม่เห็นรูปหัวใจแทบขาด
เพื่อนที่โรงเรียนแกล้งจนสลบยังไม่สนใจจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แถมยังแกล้งแต่งหน้าศพเป็นลูกเต้าของตัวเอง
เห็นแล้วพ่อแม่จะทำยังไงกับเพื่อนกลุ่มนี้ดี
ผิดหวังกับนักเรียนกลุ่มนี้ที่สุดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณก่อนจะพักกลางวันของเมื่อวาน

เล่นการแกล้งนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งจนนอนแน่นิ่งสลบไปครับ
ทาปากทาหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะทาแป้งขาว
พร้อมกับเอาไม้กวาดมานั่งเป็นพระมาทำเป็นตลปัดมาสวดศพอะไรแบบนี้
ไม่สนใจเลยว่าเพื่อนสลบอยู่อาการเป็นยังไง
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เขาบอกว่าคนในครอบครัวเห็นแล้วบอกว่ารับไม่ได้

เป็นอุทาหรณ์ฝากไปถึงคุณครูโรงเรียนผอช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน

เด็กคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทัน
เอ็กซาเรย์สมองรักษาอาการจนน้องฟื้นกลับคืนมา
แต่ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แน่นอนนะฮะคลิปนี้โพสต์ไปชาวเน็ตก็ไม่พลาดนะฮะ
ที่จะไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงว่าอาการน้องเป็นอย่างไรบ้าง
พร้อมกับบอกว่าโอ้โหเด็กกลุ่มนี้ทำไมเล่นกันแบบนี้
ไม่รู้การละเทศะเลยแกล้งจนเพื่อนสลบเนี่ย
พฤติกรรมแบบนี้มันมันแรงนะนะ
ควรจะพักการเรียนหรือว่าต้องลงโทษหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ฝากไปถึงคุณครูอาจารย์ในโรงเรียนนี้นะครับ
เพราะว่าคนที่เน้นส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่เนอะ

เขาบอกว่าโอ้โหอยากจะให้ดำเนินคดีให้หมดเลย
แล้วก็เรียกร้องว่าโรงเรียนต้องออกมาชี้แจง
และรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ